คือเป็นโจรผัวเมียเขาตระเวนลักถังแก๊ส
แล้วก็เอาไปขายทำแบบนี้มาต่อเนื่องสองปีแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยนับจำนวนถังแก๊สน่าจะได้ไปประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าถังเลยนะคะ
แล้วนี่จับตัวมาแถลงข่าวผู้ต้องหาเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ที่ผมทำไปเนี่ยจะเอาเงินไปใช้จ่ายแล้วก็จะไปหาตังค์ส่งค่าแชร์ออนไลน์
โดยนายปริญญาอิ่นคำอายุ สามสิบสาม ปี แล้วก็นางสาวธัญพรเกิดภูลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ผู้ต้องหานี้นะคะถูกตำรวจภูทรบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก็นำตัวมาแถลงข่าวพร้อมกับของกลาง
เป็นถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม รวม สิบหก ถัง จริงๆยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีครีมตัดเหล็กมีวิกผมมีผ้าปิดปากพวกนี้เขาจะใช้พรางตัวในการก่อเหตุ
ทั้งคู่เนี่ยนะคะถูกจับกุมได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาวัดสวนแก้วที่อำเภอบางใหญ่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก็สองโจรเนี่ยนะคะก็ให้การรับสารภาพค่ะ ว่าออกตระเวนลักถังแก๊สในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นนทบุรีปฐุมธานีนครปฐมฉะเชิงเซาแล้วก็ชนบุรี
รวมแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ถังนะคะ
เฉลี่ยครั้งหนึ่งเวลาไปก่อเหตุจะลักถังแก๊ส สิบถึงสิบห้า ถัง
ก่อเหตุมานานเกือบสองปีแล้วก็ตอนไปก่อเหตุก็จะต้องพรางตัวไง
ใส่วิกผม เอาผ้าปิดปากปิด ส่วนถังแก๊สที่ไปขโมยมาได้
ก็จะเอาไปขายให้กับร้านค้าแก๊สหุงต้มที่สมุทรปราการ
ถังหนึ่งก็ขายได้ประมาณ ห้าร้อย บาทบ้าง เจ็ดร้อย บาทบ้าง
ดูสิคะเขาอัดแน่นไปเต็มท้ายรถแล้วก็เบาะหลังของคนนั่งเลยค่ะ
ใส่ไปเต็มแบบนี้เลยนะคะแล้วพอเอาไปขายได้เนี่ย
เงินมาก็จะเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเอามาส่งค่าแชร์ออนไลน์
โดยนายปริญญาบอกด้วยนะคะว่าจะก่อเหตุเลือกเวลา
หลังเที่ยงคืนไปแล้วมืดแล้วก็จะออกก่อเหตุ
จะเลือกพวกร้านค้าข้างทางอะค่ะถ้าเกิดว่าร้านไหนปิดมิดชิดเนี่ย
เขาบอกว่าจะใช้ครีมตัดโซ่เข้าไปตัดโซ่ก่อน
แล้วก็ขโมยถังแก๊สออกมาแล้วยังมีการบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ
บอกผ่านสื่อด้วยนะ ผมฝากขอโทษเจ้าของถังแก๊สทุกคนด้วยนะครับครับ
โอ้โหเราอ่านข่าวพ่อค้าแม่ค้าที่โดนลักถังแก๊สมาเยอะเลยนะ
เออเนี่ยเห็นแล้วว่าเนี่ยเป็นหนึ่งผู้ต้องหาคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไปก่อเหตุ
ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหากับทั้งคู่ฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์
โดยใช้ภาษณะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือว่าพาทรัพย์นั้นไป
สำหรับผู้เสียหายที่เคยตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่ที่ที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมฉะเชิงเทราชลบุรี
ถ้าใครเจ้าของร้านที่เคยถังแก๊สหายไปได้เลยนะ
สามารถที่จะไปเข้าติดต่อกับตำรวจแจ้งความเพิ่มเติมได้
จะได้เพิ่มโทษให้หนักขึ้นเพราะพวกนี้มันก็ต่างกรรมต่างวาระนะคุณ
ถังแก๊สสำคัญนะเป็นเครื่องมือทำมาหากินของพ่อค้าแม่ค้าเขาเลยแหละนะฮะ